มากันหลายสิบคนและหลายสิบคัน
เข้าไปตรงในซอยของชุมชนนะคะแล้วไปปลาระเบิด

เพราะเขากลัวจะโดนลูกหลงแล้วเดี๋ยวอาจจะมีใครเจ็บใครตายค่ะ
คุณผู้ชมฟังเสียงนะคะคือมากันเป็นแก๊งแบบนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ลักษณะเนี่ยคือชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
ตอนนี้เดือดร้อนมากวัยรุ่นเข้ามาค่ะ
แล้วมีอาวุธมาครบมือเลยเร่งเครื่องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
ควันกลุ่มสีขาวขึ้นมาตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีรถกระบะสีขาวคันหนึ่งและมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่ด้วย
ต่อจากนั้นมีเสียงดังคล้ายระเบิดคุณผู้ชมดูควันขึ้นมาแล้วนะคะ
เสียงดังคล้ายระเบิดค่ะขึ้นสองครั้งก่อนที่คลิปจะตัดไป
แล้วมีข้อความบอกว่าแถวนี้วัยรุ่นบางคนทำตัวเหมือนอะไรบางอย่าง
ที่ประเทศห้วยโป่งจังหวัดระยอง สงสัยพวกคุณคงว่าง พากันมาปาอีกนะ
จะกินยานอนหลับรอเข้าใจไหมตื่นตอนดึกแล้วนอนไม่หลับ

วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองค่ะ
ไปเจอกับคุณวรพลทองม้วนอายุ สามสิบสี่ ปี
คุณวรพลเขาเป็นพ่อค้าขายของชำ
เล่าว่าไอ้คลิปที่เห็นเนี่ยมันเกิดตอนประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
ของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นมากันเยอะเลยทั้งขับกระบะทั้งขี่มอเตอร์ไซค์
วนเข้ามาในซอยแล้วปลาระเบิดเสียงดังสนั่น

ชาวบ้านกลัวมากค่ะ เยอะอยู่ครับมาวนแล้วเข้ามาตีวัยรุ่นในซอยนะครับแล้วก็ไล่ปาระเบิดกันออกไป เยอะอยู่ โอ้ ปา
เบิดกันตลอดทางเลย ใช่ตลอดทางเลยครับแย่ครับเพราะว่ามัน ไอ้กระทบชาวบ้านด้วยครับเพราะว่ามันไล่ปลาไปทั่วเลยปลามั่ว ครับผม ใช่ครับ อืม โอ้โห แล้วเราก็เดือดร้อนด้วย แล้วเรารู้สึกกลัวบ้างไหมฮะถ้าจะเกิดเป็นแบบอย่างนี้บ่อย ๆอืม ครับก็กลัวอยู่ครับมามาเยอะอยู่ครับ
กลางคืนห้าทุ่มกว่าไม่หลับไม่นอนกันนะคะแต่มาไล่

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภห้วยโป่งนำตัววัยรุ่นนะคะที่เขาบอกว่าถูกระบุว่าเป็น
กลุ่มฝั่งผู้เสียหาย มาพูดคุยสอบปากคำที่โรงพักสองคนในเอนามสมมติอายุ สิบหก ปีเป็นเยาวชน เขาเล่าว่าสี่ทุ่มเนี่ยของวัน
นั้นเนี่ยตัวเขากับเพื่อนสี่คนนั่งเล่นกันที่หน้าบ้าน มีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริมาประมาณถึง สามสิบ คนนะคุณคิง ครับ
ทั้งขับกระบะขี่มอเตอร์ไซค์ตรงกับที่ชาวบ้าน

มือทั้งมีดทั้งระเบิดปลาระเบิดที่หน้าปากซอย

วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด

ไปทำร้ายน้องชายของคนที่อยู่ในกลุ่มนั้น
แต่ความจริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
คัญเขาบอกว่าก่อนที่กลุ่มนี้จะเข้ามาก่อเหตุแบบนี้มีการโพสต์สตอรี่ทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าจะเข้ามาก่อเหตุและจะเข้ามาหาสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาสอบปากคำดำเนินคดีค่ะ